สำหรับคู่นี้ค่ะน้ำชากับดรวาวค่ะ
ต้องบอกเลยว่าตลอดระยะเวลาการคบหาดูใจกันนี้นะคะ
มีกระแสข่าวด้านลบมาตลอดเลยบอกว่าบ้านฝ่ายชายไม่ปลื้มบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะก็ฝ่าด่านคุณแม่ฝ่ายชายไม่ปลื้มมาได้
รวมไปถึงกระแสข่าวด้านลบต่างเข้าสู่ประตูวิวาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถือเลิกดีเมื่อวานนี้ช่วงเช้าทำพิธีตามหลักศาสนาคริสต์นะคะ
ที่อาศนวิหารอสัมชันบางรักค่ะ
ก่อนจะเข้าพิธีฉลองมงคลสมรสกันต่อที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นกรุงเทพในช่วงเย็นนะคะ
ทั้งคู่ได้บอกความรู้สึกกับพี่สื่อมวลชนบอกว่า
ในช่วงที่ทำพิธีนะคะรู้สึกตื่นเต้นกันมากเลย
แต่ก็รู้สึกอบอุ่นไปด้วยนะคะ
เพราะว่ามีแต่คนที่รักมารายล้อมอยู่ในงานนั่นเองค่ะ
โดยเฉพาะช่วงที่สองครอบครัวต่างฝ่ายก็ต่างอวยพรให้รักกันอย่างยืนยาวนะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากรู้เพราะว่ารวยทั้งคู่เลยบ้านนี้นะคะ

ทั้งคู่บอกว่าขอไม่ลงรายละเอียดค่ะ
แค่เพียงว่าตามความเหมาะสมจ้า
ครอบครัวทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในในงานช่วงช่วงเช้านะครับ
ก็อบอุ่นดีแล้วก็รู้สึกว่าตื้นตันด้วย
แล้วก็จะต้องมีความรับผิดชอบ

ให้คำมั่นว่าจะรักกันแล้วก็ให้ความซื่อสัตว์

แล้วก็พร้อมที่จะเจอปัญหาใหม่
พร้อมกันอีกในอนาคต

ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องทายาทฝ่ายชายเขาบอกว่า
ขอเวลาอีกไม่เกินสองปีนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เขาก็โตเยอะแล้วนะ

จะวิ่งตามลูกไม่ทันค่ะ